มาดูดราม่าทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
คือกรณีที่วันก่อนเนี่ยเมื่อวานมีพิธีไหว้ครูถูกไหม
แล้วน้องก็มีการจัดทำผ่านไหว้ครู
แล้วปรากฏว่ามีผ่านผ่านหลายผ่านแหละ
เป็นดราม่าการเมืองค่ะโดยเฉพาะพาหนึ่ง
ที่น้องนักเรียนชั้นมหกทับสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน้องคาย
จัดลักษณะพานคือเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เป็นเหมือนตาชั่งอะค่ะ
ซ้ายมือที่มีน้ำหนักเอียงลงมาเนี่ยคือเขียนว่าสองร้อยห้าสิบสว
ส่วนขวามือที่มีน้ำหนักเบามากคือประชาชนหลักล้านคน

มันมีความหมายและมันสะท้อนประเด็นปัญหาการเมืองมาก
ทีนี้วันนี้นักข่าวนำเรื่องนี้ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านบอกว่ากรณีที่มีตำรวจเข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้
แล้วไปลักษณะเหมือนให้ลบภาพดังกล่าวออกจากโซเชียล
อันนี้ไม่ทราบยังไม่ทราบรายงานยังไม่ได้รับรายงาน
ก็เคารพการแสดงความคิดเห็นแต่พลเอกประวิทย์เชื่อแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมฟังชัดชัดนะคะเชื่อว่าไอ้ลักษณะทั้งหมดเนี่ย
เป็นการจัดตั้งแล้วก็มีคนคิดให้ เด็กจะคิดได้ยังไง
เนี่ยค่ะ เมื่อวานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีทวิตเตอร์
พานนี้ขณะนี้ตำรวจทหารได้เข้ามาในโรงเรียนชุมพลพิสัย
แล้วให้นักเรียนไปลบโพสต์ออกให้หมด
เขาทวิตมาแบบนี้เหมือนบอกความคืบหน้าจากกรณีผ่าน
ใช่ใช่พลเอกประวิทย์บอกไม่ทราบ
ไม่ได้รับรายงานไม่รู้ว่าตำรวจเข้าไป

ไม่รู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจเนี่ย
ว่าเข้าไปแล้วไปบอกให้น้องลบโพสต์เนี่ยนะคะ

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะ

มีภาพสัญลักษณ์พักข้างหลัง
แล้วก็มีหน้าของคุณธนทรด้านหน้า

ว่าเอ๊ะทำไมรูปของคุณธนทร

คู่กับภาพพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ค่ะ หมายถึงจำนวนเงิน

จำนวนสสและสวที่โหวตให้ท่านไง

และแสดงให้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว
ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนที่พักอนาคตใหม่
จะไปอยู่เบื้องหลังของเรื่องดังกล่าว

ราษฎรตั้งกระทู้ในเรื่องนี้ว่าใครเป็นคนสั่งการให้มีการไปข่มขู่คุกคามเด็กนักเรียนว่าใครเอาอำนาจหน้าที่อะไรไป
คุกคามนักเรียนให้ลบโพสต์
ให้ลบ การแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับเรื่องพาหนะ
สิ่งที่คุณธนทรตอบเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ที่เกี่ยวเนื่องกับมีทวิตเตอร์ออกมา
ว่าตำรวจไปข่มขู่นักเรียนบอกให้ลบโพสต์

จะเอามาตั้งเป็นกระทู้ถามเลยนะ
ว่าใช้อำนาจรัฐเกินไปหรือเปล่า
ตั้งกระทู้ถามในการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร

เดชกิจวิกรมอดีตผู้สมัครสอสอ
พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เรื่องนี้นายแพทย์วรงก็เรียกร้องให้ผู้ปกครอง
บอกว่าจะต้องเอาใจใส่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับลูกหลานด้วยนะ
เพราะว่าวัยเรียนมันง่ายต่อการชี้นำ

พวกเขาจะเอาประชาธิปไตยเล่าเรื่องไปล้างสมองได้ง่าย
และรัฐบาลก็ไม่ควรละเลย
แล้วยังบอกอีกว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักนะคะ
ทีนี้มาดูในโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะ
ก็มีความเห็นจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่บอกว่า
อ้างแบบนี้นะคะบอกว่าเป็นญาติกับนักเรียน

สงสารหลานสงสารเด็กอยู่แค่ม๓อายุ๑๔
ทำพานไหว้ครูด้วยมติทั้งห้อง

แต่โดนครูเรียกไปปรับทัศนคติ
ซะงั้น สิทธิเสรีภาพของเด็ก
ยังถูกริดรอนได้ขนาดนี้เชียวหรือ
ขนาดเด็กรุ่นใหม่ยังตื่นตัวทางการเมือง
สะท้อนให้เห็นสังคมได้เห็นอะไรบ้าง

ก่อนหน้านี้ค่ะพันธ์ตำรวจเอกภูวิทย์สิริพานิช
ผู้กำกับตำรวจ ภูทรพลพิสัยนะคะ
จังหวัดน้องคายก็พูดถึงสาเหตุที่
ส่งตำรวจสองนายไปเที่ยวโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย

หลังเห็นภาพผ่านไหว้ครูในโซเชียลมีเดียหลายภาพ
เพื่อเตรียมไว้หากว่าผู้บังคับบัญชามาสอบถามเท่านั้น

ส่วนตัวมองว่านี่เป็นความเห็นทางการเมืองของเด็ก

ไม่ได้คิดว่าเด็กจะมีวัตถุประสงค์

ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้สั่งให้ลบภาพนะคะ

คนสำคัญเลยก็คือผอโรงเรียนนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย
จังหวัดน้องคายนายพิพัฒน์ศรีสุขพันธ์

เมื่อวานนี้เป็นวันครูก็มีพิธีไหว้ครูในโรงเรียนนะ
ช่วงเช้าเป็นพิธีไหว้ครูแบ่งแบบนี้

ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมพี่น้องรหัส
มีการนำนักเรียน สองพันเก้าร้อย คนมาจัดกิจกรรมร่วมกัน
ช่วงบ่ายมีตำรวจเข้ามาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย
ช่วงการทำกิจกรรมตำรวจเข้ามาทำไมผอแบบนี้

เนื่องจากที่ผ่านมาเคยเกิดปัญหาการทะเลาะวิวาท

ไม่ได้มีทหารเข้ามาในโรงเรียนแต่อย่างใด
คือทวิตเตอร์เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งตำรวจมีทั้งทหารใช่ไหมพอ.
บอกว่ามาแต่ตำรวจมาดูไม่มีทหารไม่มี
มาดูแลรักษาความปลอดภัยเท่านั้นเองนะคะ
เอาส่วนเรื่องพานพานว่ายังไง
ไหว้ครูผอสอบถามเด็กนักเรียนแล้วถึงวัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์เจตนาของเด็กเนี่ยก็คือความคิดสร้างสรรค์นะ
ผอบอกนะคะมีจิตใจชอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
ส่วนอนุสวรีประชาธิปไตยที่ปรากฏอยู่ในพาน
ก็แสดงให้เห็นแล้วไงว่าเด็กมีความเคารพต่อสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมา
เพราะว่ามีการเอาพวงมาลัยและทูบเทียนมากราบไหว้ด้วย

กลายเป็นประเด็นเลยค่ะคุณผู้ชม

ก็อยากแสดงให้เห็นว่าสวเป็นตัวแทนของคนหลายล้านคนของประเทศไทย
แต่รูปที่ถ่ายมาแล้วเนี่ยตาช่างมันเอียงไง
เพราะถ่ายด้านข้าง
และการติดกาวไม่ดีก็เลยทำให้มันเอียง
นี่มันเกิดจากกาวใช่ไหมเอียงความเอียงนี้ใช่ไหมที่เราเห็นนี่ใช่ไหม
คือบางภาพก็เอียงบางภาพก็ไม่เอียงแล้วแต่กาย

ตัวแทนนักเรียนที่ทำพานไหว้ครูบอกว่าต้องการสื่อสารให้เห็นว่า
นักเรียนชั้นมหกทับสองเนี่ยทุกคนยังรักประชาธิปไตยทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่อนุสวรีประชาธิปไตย
ซึ่งก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะมองว่าจะสื่อไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของแต่ละคน
ปล่อยไปเถอะเด็กเขาแสดงความคิดเห็นสะท้อนความคิดเห็นก็คงไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงมั้งคะ
ค่ะก็เป็นการแสดงความเคารพต่อคุณครูไงเป็นวันไหว้ครูนะคะ